ส่วนเรื่องนี้ส่งใจไปช่วยชาวพิษณุโลกค่ะ อุทกภัยจากน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์

มีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
สภาพน้ำที่เข้าท่วมเรือนบ้านเรือนประชาชนวัดโรงเรียน
ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านปลวกงามตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
แล้วตามรายงานเนี่ยระดับน้ำไม่ได้อยู่แค่นี้นะ
มันค่อยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย โอ้โหยัง เพิ่มขึ้นอีกฮะ

ทางกู้ภัยมิตรภาพมงคลธรรมวันนี้เอาเรือท้องแบนไปเลยค่ะ
แจกน้ำดื่มให้กับประชาชนมีกู้ภัยอีกหลายหน่วยงานเลยนะคะ
กระจายกำลังกันช่วยชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปราง
ที่ถูกน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลเอ่อล้นเข้าท่วมค่ะ
โดยเฉพาะที่หนักก็คือที่หมู่ห้าบ้านปลวกงาม
น้ำเนี่ยขยายวงกว้างท่วมผิวถนนและทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ครับ
ก็ต้องลุยเอาน้ำดื่มไปแจกจ่ายประชาชนแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ออกคือประชาชนก็ห่วงทรัพย์สินนะ
คุณนัทพงศ์ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดมันลดขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเฝ้าทรัพย์สินเอาไว้ด้วย

แต่ว่าเขาก็ยังต้องปักหลักดูแลทรัพย์สินในบ้านพักที่ถูกน้ำท่วมขังเนี่ยค่ะ
ดูจากภาพมุมสูงแล้วไม่เห็นพื้นดินเลยนะตอนนี้ อืม
ส่วนชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ย้ายไปอาศัยที่สาราวัดชมพูตั้งแต่ช่วงตีสาม
ก็เอาเข้ากล่องเอาอาหารสำเร็จรูปไปแจกจ่ายนะคะ
ชุดนะคะอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นเด็กเป็นผู้สูงอายุนะคะ
คุณทวีศักดิ์ล่อกาประหลัดอำเภอเนินมะปรางบอกว่า
ภาพรวมน้ำจากบนเขาในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
ตอนนี้ถ้าดูภาพรวมนะก็เริ่มลดลงแล้ว
ถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกนะน้ำก็จะลดไปพื้นที่รุ่มต่ำเป็นลำดับตามธรรมชาติของมัน
สำหรับผู้อพยพตอนนี้อยู่ที่สาราการประเรียนวัดชมพูต่อไปอีกสองคืนนะคะ
ให้รอดูสถานการณ์น้ำที่นี่ก่อน
ผลกระทบความเสียหายภาพรวมตอนนี้ได้รับผลกระทบ หก ตำบล ยี่สิบหก หมู่บ้านค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ แต่ว่ายังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะคะ ฮะ
นี่คือสถานการณ์น้ำในบ้านเราตอนนี้ค่ะ